ไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันนี้
แล้วก็ลงซ้อมเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
เรื่องของสภาพความพร้อมนี่ก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยนะครับ
กับการซ้อมกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
เรียกได้ว่า สองถึงสาม องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ
ถือว่าเย็นมากเลยทีเดียวโดยทีมชาติไทยครับ

เพื่อเตรียมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ที่ เจ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่นครับในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
ก็มีนูรูศรียันเกมนะครับที่ตามมาสมทบร่วมฝึกซ้อมด้วยในวันนี้
หัวหน้าภูมิสอนพอใจที่นักเตะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ

และความหนาวประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส

แต่ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นว่าหากเก็บได้หนึ่งคะแนนหรือสามคะแนนก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้ว
ส่วนอดีศักดรายสอนกล่าวว่าพร้อมที่จะรับมือกับญี่ปุ่นที่มีความเคลื่อนตัวได้เร็วแล้วก็วิ่งหาช่องได้ดี

ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติญี่ปุ่นเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ
ล่าสุดผู้เล่นของพวกเขาต้องถอนตัวออกไปถึงสามราย
ผู้ยิงประตูปิดท้ายให้กับญี่ปุ่นในเกมที่บุกไปชนะสหรัฐอารับเอมิเรตสองประตูต่อศูนย์